สวัสดีตองด้วยนะคะ โอ้โห ค่ะ
คือเราไม่เจอกันพักนึงตองผอมลงมาก
นี่ใส่ขาสั้นนี่ขากระหล่องเลยอะ พยายาม

คุณผู้ชมถ้าดูใครมีแอปพลิเคชันในไลน์ในมือถือ

เป็นไงคะเห็นผลไหมคะกี่เดือนมันลดมาได้ขนาด

ห้าสิบสองค่ะ โอ้ค่ะโอเคหรือยังคะ

ค่ะ คือเป้าหมายเพื่อสุขภาพเลย
ถูกต้องค่ะเพื่อใหม่เพื่องานเลยค่ะ

ถ่ายละครแล้วก็คอนเสิร์ตค่ะช่วงนี้มีคอนเสิร์ต
หลายคนจะบอกว่าตองหายไปไหนจริงไม่หายเนอะ
ไม่เคยหายเลยค่ะแต่ว่าแต่ต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้ทีวีมันมีหลายช่อง
แล้วก็ไม่ได้ออกอีเวนต์อีเวนต์ก็น้อยลงนะ
ก็จ้างอีเวนต์เยอะๆก็ได้ค่ะถ้าอยากซื้อ

ไม่สิคะยังต้องทำงานค่ะไม่สวยสบาย

ได้ปกติค่ะ แต่ว่างานร้องเพลงตองสองตานี่ได้
ตอนนี้ก็ยังมีคอนเสิร์ตอยู่เรื่อยค่ะเกือบทุกเดือน

เราจะกลับมาบ้างไหมคะแบบมีเพลงแบบหมายถึงว่าแบบคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้

ก็คอนเสิร์ตตองนี่แหละแต่ว่าเป็นงานจ้างแทนที่จะเป็นคอนเสิร์ตแบบใหญ่

รอก่อนนะคะตอนนี้ก็มีดูไว้อยู่อะค่ะแต่ว่ายังไม่พร้อมขนาดนั้น

ก็ต้องออกจากฟิตน่าจะได้สักทีอยู่นะ รอดูค่ะก็นี่ไงรอไทยรัฐจัดละกัน โอเค อืมได้ เลยเดี๋ยวบอกให้ ค่ะ
ส่วนพี่อ้ำเป็นไงบ้างคะเราเชียร์บ้างไหมเอ่ย เชียร์อะไรเจ๊
ไหมหมายความว่าเออเอาถ้าเพื่อนเรา happy เราก็ happy
ไม่ถามไม่ได้เนาะแล้วของตอนล่ะคะ เนี่ยเสียงสูงแล้วก็ ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะจริงๆจริงๆ

แต่ว่าสวยแล้วก็ที่ผ่านมาเหมือนมีคุยไม่ใช่เหรอคะ
เอาให้แบบมั่นใจหรืออะไรทุกอย่างก่อนละกันค่ะ

ไม่หรอกมันด้วยความน่ารักมุ้งมิ้งของเราไหม

ตังก็แบบว่าอาจจะแบบดวงแหละมั้ง

แต่ว่าถ้าเกิดคิดในเรื่องของความเป็นจริงแล้ว
คนที่จะโตกว่าเราที่เขาจะยังไม่มีครอบครัวคงหาได้น้อยมากแล้วไง
เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็ต้องเด็กกว่าเราอยู่แล้วเพราะเราโตแล้ว

ไม่ได้ค่ะ ไม่อยากให้

โอ้ย แล้วตอนสัมภาษณ์จะไปเบิ้ลคำตรงนี้นะ

จีบไม่ได้ค่ะห่วง ห่วงตัวเอง
จริงเออไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่จีบไม่ได้หรอกแต่ว่าเออเป็นคนชอบคนยาก

คนที่เราแบบคบด้วยนี่แสดงว่าต้องแบบดีใจเนี่ยว่าเราชอบคนยาก

แม้ว่าคนสัมภาษณ์จะไม่อยากให้โสดซะละเกิน
เดี๋ยวเอ้ยแต่อยู่แบบนี้ก็ดีนะแฮปปี้สบายดีนะเออ
ทำงานไม่ต้องห่วงใคร

ตอนนี้นะคะกำลังจะ on air ละครทางช่อง แปด ค่ะ
ปอบผีเจ้านะคะ แล้วก็คอนเสิร์ตทั่วประเทศไทยค่ะ
อืมค่ะไอจงไอจีก็มีแฟนเพจอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ไปตามติดตามที่ ไอ จี ก็ได้ค่ะ ภัครมัยค่ะ ขอบคุณค่ะ อืมค่ะขอบคุณค่ะ แฟนเพจล่ะ

อุ้ยขอบพระคุณมากนะคะ